ดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่เชียงใหม่กันหน่อย

สุดท้ายมันนำพาไปซึ่งการทะเลาะ
มีคนพยายามเข้ามาห้ามแล้วมีคนถูกแทงด้วย

ล้มไปแล้วนะคะ คนนั้นล้มไปแล้ว

มีวัยรุ่นเขายืนรวมกันเป็นกลุ่ม

แล้วมันมีกล้องวงจรปิดเนี่ยจับภาพไปได้

เอ่ยอ้างถึงคนคนหนึ่งก่อนในเอก

อยู่ในวงวัยรุ่นที่เขามีปากเสียงพูดคุยกันอยู่

มีลักษณะของการทำร้ายร่างกายกันค่ะ

ออกมาทำร้ายกันอยู่กลางถนน

ในเนมเนี่ยเอามีด

แล้วพอแทงเสร็จก็เดินออกมา

นี่นะคะแทงเข้าไปค่ะกระหน่ำแทง

เสร็จแล้วคุณผู้ชมลองดูนะคะเหมือนเมื่อกี้ใน
คนที่ถูกแทงเขาเหมือนเขาจะเดินได้อยู่นะ แล้วแล้วหลังจากนั้นรถผ่านไปล้มตึงเลยค่ะ ล้มลงไปตรงนั้นกองกับพื้นถนนเลยนะคะเออๆอ๋อ โอ้โฮ
แล้วในกรค่ะขี่มอเตอร์ไซค์หนีไปกับผู้หญิงเหตุการณ์เกิดขึ้นกลางดึกของวันที่หนึ่งเมษายนนะคะ
เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังเพราะว่ามีตัวละครเกิดขึ้นหลายคนนะคะ
ตำรวจสพแม่ปิงและกู้ชีพเวียงพิงค่ะ
ไปตรวจสอบมีผู้ชายถูกแทงด้วยอาวุธมีด

หน้าร้านคาราโอเกะค่ะที่อยู่ริมถนนสายเชียงใหม่
ลำพูนสายเก่าที่อำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่
ตอนที่ทั้งกู้ภัยเองไปถึงก็ไปเจอร่างของคนที่ขวัญบอกนั่นแหละก็คือนายเอก อันนี้ตอนที่เข้าไปเจ้าหน้าที่กู้ภัยนะคะทราบว่าเขาคือนายเอกเอกนรินทร์สุภากุลอายุสามสิบสี่ปีมีบาดแผลถูกแทงเข้าที่หน้าอกและลำตัวกว่าสิบแผล เจ้าหน้าที่ต้องเร่งทำ
หัวใจแล้วรีบนำตัวส่งโรงพยาบาล
แต่เขาเสียชีวิตในเวลาต่อมานะคะ
ส่วนคนชื่อกรค่ะอายุยี่สิบเจ็ดปีนายนิกรเป็นอีกคนนึงค่ะ

เขาบอกว่าถูกแทงเข้าที่บริเวณต้นขาด้านขวา
และข้อมือด้านขวาด้วย

นิกรเนี่ยคือเป็นผู้บาดเจ็บด้วย

เอกกับกรไปนั่งกินเหล้ากันที่ร้านตามปกติ
เนมขี่มอเตอร์ไซค์มารับแฟนสาว
แล้วกลายเป็นว่ามีปากเสียงกัน
เอกกับกรเข้าไปห้าม
แต่เนมที่ทะเลาะอยู่กับแฟน
เอาอาวุธมีดหันมาแทงเอกจนได้รับบาดเจ็บแล้วเป็นภาพที่เห็นว่าเอกหงายหลังล้มตึงลงไป
กรค่ะรีบลากเพื่อนคนอื่นมาช่วยกันปั๊มหัวใจเอก
แต่สุดท้ายเอกไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาลแม้จะแจ้งกู้ภัยเข้ามาช่วยเหลือแล้วด้วยก็ตาม
จากนั้นนะคะในเนมค่ะผู้ก่อเหตุและแฟนสาวขี่มอเตอร์ไซค์นะคะคือขี่มอเตอร์ไซค์ออกไปหลบหนีค่ะ
เนมไปจนมุมที่บ้านของแฟนในพื้นที่อำเภอสารภี ปรากฏไปมีปากเสียงกับคนที่บ้านของแฟนสาวตัวเองอีก
และนี่แหละค่ะที่โดนเจ้าหน้าที่จับกลุ่มตัวได้
ตำรวจคุมตัวมาส่งพนักงานสอบสวนที่สภแม่ปิงนะคะ ในเนมคนนี้เนี่ยชื่อนายปัณณธรค่ะอายุ ยี่สิบสาม ปี
คุณวิมลวันของเราลงพื้นที่ค่ะไปดูที่จุดเกิดเหตุกันหน่อย
ก็พบว่าตำรวจมีการนำตัวในกรนี่แหละมาชี้จุดเกิดเหตุ
แล้วให้มันเล่าให้ฟังว่าตกลงเรื่องที่เกิดขึ้นในคืนวันนั้นมันเป็นอะไรยังไง
แล้วคนที่ถูกแทงเนี่ยที่เสียชีวิตในเอกถูกแทงตรงไหน
แล้วคนก่อเหตุอยู่ตรงไหนยังไปเจอจุดที่เจอมีดปากกาด้วย
มีดปากกาเนี่ยถูกทิ้งเอาไว้ใกล้ๆกับตรงจุดเกิดเหตุ
ทางด้านเจ้าของร้านแห่งนี้นะคะ ก็คือนางสาวพิชชาวงเขียวอายุ สี่สิบสอง ปี
บอกว่าคนเจ็บสองคนเอาจริงเป็นลูกค้าของร้านนี่แหละมาบ่อย
มานั่งดื่มเหล้าที่ร้านเนี่ยตั้งแต่ห้าทุ่มจนถึงประมาณเที่ยงคืน
ตอนนั้นเนมเนี่ยมือแทงคนก่อเหตุขี่มอเตอร์ไซค์มามารับแฟนสาวค่ะ
แล้วมีปากเสียงทำร้ายร่างกายกันอยู่ตรงนั้นตัวคุณพิชัยเองที่เป็นเจ้าของร้าน
ก็พยายามเข้าไปห้ามอย่าทะเลาะกันเลยแต่เห็นแล้วแหละว่าเนมมีมีดปากกา
ก็เลยหยุดเอาอย่างนี้เอาตัวออกห่างดีกว่าส่วนคนเจ็บสองคนนะไม่กลัว
แต่ลักษณะเหมือนจะเป็นพลเมืองดีไงคุณคิง ก็เลยเข้าไปห้ามแต่กลับถูกแทงมาค่ะ อืมครับ
ก็เลยแบบจากนั้นเราก็หลบไงคือเรารู้อยู่แล้วว่ามีมีดไง โอ้โหถ้าฟังแบบนี้

เป็นความซวยของเขาจริงทั้งสองคน
คือเข้าไปห้ามคือแฟนทะเลาะกันใช่ไหม ใช่
และสุดท้ายตัวเองมาถูกแทงตายหนึ่งและเจ็บอีกหนึ่ง ใช่ค่ะ
แล้วคนก่อเหตุคือหนีไปแล้วก็ไปทะเลาะกับบ้านแฟนอีกแล้วก็โดนจับ
และสุดท้ายตำรวจจับได้ เนี่ยจริงๆค่ะ
ในกรเนี่ยคนที่เจ็บอีกคนนึงที่บอกว่าเข้าไปห้าม
ซึ่งกรก็เป็นเพื่อนกับคนตายคือในเอกถูกไหมคะ
เล่าแบบนี้ให้ข้อมูลบอกว่าตอนนั้นที่เกิดเหตุเนี่ยก็ดื่มกันอยู่ที่ร้านนั่นแหละ
ได้ยินเสียงคนทะเลาะกันเอกนะความเป็นคนดีอยากจะเข้าไปห้าม
ก็วิ่งเข้าไปช่วยนั่นแหละจังหวะนั้นก็เลยถูกกระหน่ำแทง

ก็เลยถูกแทงที่ข้อมือขวาและต้นขาขวา
เพราะไปช่วยเอกเพื่อนกันนี่แหละค่ะ
ใช่นั่นแหละแล้วผมก็ไม่รู้ว่าพี่ผมหวังดี
แบบเอออย่าเอามีอะไรกันค่อยคุยกัน
แต่เราไม่รู้ว่าไอ้คนนั้นที่แท้งมีอาวุธ
ก็จำไม่ได้ตอนนั้นผมก็เมาเหมือนกัน
แล้วแบบผมไปรู้อีกทีพี่ผมล้มแล้วผมไปปั๊มหัวใจ
เลือดที่มือนี่ก็ จริงเยอะกว่านี้
แม่ปิงค่ะก็นำตัวเนี่ยคนก่อเหตุคือในเนมและตัวในกรในกรเนี่ยเป็นคนที่ถูกมีดได้รับบาดเจ็บเหมือนกัน
แล้วก็เป็นเพื่อนของผู้เสียชีวิตด้วยก็นำทั้งคู่มาสอบปากคำนะคะ
เขาบอกว่าในห้องสอบสวนเนี่ยคือเอาง่ายๆนะยืนอยู่ตรงนั้นข้างๆกันเลยอะ
ก็ไม่รู้หรอกว่าสองคนเขาจะคิดอะไรในใจหรือจะยังไงหรือเปล่านะ
แล้วกรนี่ก็จะแค้นไหมนะคะแต่ยังไงก็ตามตำรวจก็ต้องสอบปากคำทั้งคู่นะ
แล้วก็ถามกันในเรื่องเดียวกันนั่นแหละ
ส่วนอีกคนนึงนางสาวหนึ่งเนี่ยแหละค่ะที่เป็นแฟนกับเนมที่เขาบอกแบบนี้แล้วบอกทะเลาะกันนะนะ
เล่าแบบนี้บอกว่าเอาจริงๆเธอเลิกกับเนมมาแล้วนะแต่เนมพยายามมาขอคืนดีมันก็เลยเกิดการทะเลาะกัน
แล้วคนในร้านเนี่ยพยายามมาช่วยเอาจริงๆไม่ใช่แค่สองคนนี้นะไม่ใช่แค่กรกับเอกที่มาช่วยด้วยคนอื่นก็มาช่วย
เนมคนก่อเหตุก็ออกมาให้สัมภาษณ์อ้างแบบนี้ว่าเขาทำไปเป็นการป้องกันตัวเองไม่เคยรู้จักกับกลุ่มคนตายมาก่อน
ตอนนั้นมีปากเสียงกับแฟนสาวก็มีผู้ชายสามคนมารุมทำร้ายเขาเขาก็เลยต้องใช้มีดปากกาที่พกมาเนี่ยเอาไปป้องกันตัว
ถ้าไม่ทำตัวเองเขาก็อาจจะเจ็บก็ได้ก็อยากจะขอโทษครอบครัวคนตายค่ะยืนยันไม่ได้ตั้งใจ
กล้องนี่พอได้แล้ว พ่อแม่ไม่ได้อู้เลย เขาบอกแบบนี้ว่า คนตายอะกับเพื่อนอีกคนที่เจ็บอะไม่ได้เข้ามาช่วยอะไรนะแต่เหมือนลักษณะเหมือนจะมารุมทำร้ายเขา ครับ
เขาอ้างว่าแบบนี้ อืม ครับ ใช่ค่ะ แต่คนตายพูดไม่ได้แล้วนะคะครอบครัวของนายเอกผู้เสียชีวิตบอกว่า
นี่มันไม่ใช่การป้องกันตัวแน่นอนที่ผู้ก่อเหตุพูดยืนยันไม่ให้อภัยแล้วอยากให้ชดใช้กรรมที่ก่อไว้
ให้ไปถึงขั้นประหารชีวิตจริงๆสักคดีหนึ่งเถอะเพราะคนติดยาฆ่าคนดีๆไปไม่รู้กี่คนแล้ว
สุดท้ายถูกปล่อยตัวมาครอบครัวบอกแบบนี้ค่ะ
ให้มันรับกรรมของมันไป อยากให้เขารับโทษยังไงบ้าง

อยากให้ประหารบ้างบ้าง

สงสารน่ะ ทั้งที่เขาพยายามเข้าไปช่วยเหลือเนาะ

ผู้ก่อเหตุในเนมเคยมีประวัติถูกดำเนิน